ตาวัยเจ็ดสิบสองปีนะคะนอนตายอยู่ที่เถียงนาท้ายหมู่บ้าน
คือคุณตาจริงหายตัวไปตั้งแต่วันที่สิบสี่มกราคมญาติญาติออกตามหา
มาตามหาที่เถียงนานี้แล้ววันที่สิบสี่ไม่เจอ
วันที่สิบห้ามาอีกไม่เจอ
วันที่สิบหกมาช่วงเช้าไม่เจอ
หลังจากนั้นไปช่วงสายสายหน่อยถึงเจอศพค่ะ
แล้วศพก็คือไม่ได้อยู่ในที่รับตาคนอะก็คือเนี่ยอยู่ข้างเถียงนาแบบนี้เลย
บอกเฮ้ยมันแปลกนะมันเกิดอะไรขึ้น
ตำรวจสพปทุมรัฐเข้าตรวจสอบเหตุคนเสียชีวิตที่เถียงนาท้ายหมู่บ้านม่วง
ในอำเภอทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ผู้ตายคือนายทองใบพรมศิลาอายุเจ็ดสิบสองปีเป็นชาวบ้านม่วงค่ะ
สภาพก็คือนอนหงายสวมเสื้อแขนสั้นสีขาวฟ้านุ่งกางเกงขาสั้นสีดำ
แล้วมีหมอนรองที่ศีรษะอยู่ด้วยนะ

คือเหมือนนอนหนุนหมอนแต่เขาตายอะค่ะ
แล้วที่ขมับขวามีรอยยุบลงไปเหมือนถูกตีด้วยของแข็ง
แล้วก็มีคราบเลือดตามเสื้อผ้าด้วยนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ส่งร่างชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดแล้ว
คุยกับน้องสาวของผู้ตายเขาบอกว่า
นายทองใบพี่ชายเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ที่เถียงนาตรงนี้

ไปกลับไปกลับอยู่แบบนี้สองปีแล้ว
นิสัยของพี่ชายคือไม่ค่อยชอบสูงสิงกับใคร
ไม่มีครอบครัวแต่ว่ามีลูกหลานนะคะ
ก็ชอบหยอกเอิญหยอกล้อกับลูกหลานเป็นปกติ

ปลูกมันสำปะหลังหาเลี้ยงชีพตัวเอง

พี่ชายต้องโดนทำร้ายจนเสียชีวิตแน่
หลายคนบอกว่าเอ๊ะหรือว่าจะมีอาการเจ็บป่วย

เกิดหน้ามืดเป็นลมลื่นล้มเสียชีวิตหรือเปล่า
น้องสาวบอกอะดูสภาพศพก่อน
ลื่นล้มเสียชีวิตแล้วทำไมที่หัวมีหมอนรองอยู่ได้
มันประหลาดนะแล้วขมับขวามันยุบอะ
แล้วพี่ชายก็ไม่ได้มีโรคประจำตัวด้วย

เพราะฉะนั้นคดีนี้ต้องมีคนก่อเหตุแน่

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะนายบุญเพ็งค่ะเขาก็เล่าบอกว่า
เย็นวันที่สิบสี่มกราคมเนี่ยผู้ตายหายตัวไป
ญาติญาติก็ช่วยกันออกตามหาพร้อมกับชาวบ้าน
มาตรงเถียงนาที่หนึ่งแล้วเพราะว่ารู้ว่าผู้ตาย
ใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้เป็นประจำไม่เจอ สิบห้ามกราคมย้อนกลับมาดูที่เดิม
ไม่เจอ ปกติแล้วผู้ตายต้องกลับเข้าบ้านไปเอาห่อกับข้าวมากินเป็นประจำ
บางทีก็อาจจะกลับไปนอนบ้านบ้างบ้านไม่อยู่จนสิบหกค่ะ
ออกมาหาพร้อมกับชาวบ้านถึงค่อยมาเจอค่ะ
ศพนายทองใบนอนหงายหน้าอยู่ตรงเถียงนาเลยสภาพคือเหมือนโดนทุบ
คิดว่าอาจจะถูกทำร้ายแล้วโดนเอาร่างมาทิ้งตรงนี้
มาอยู่เห็นเต็นแต่รถ เด็กน้อยก็มาตอนแรงวันที่สิบห้ามาก็มาเก็บผักอยู่นี่ หากบ่เห็นคน บ่น่าสิแม่นอุบัติเหตุจากการมื่นล้มว่าบ่แม่นแม่นบ่ ตอนนี้ บ่ บ่แม่นครับฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ ครับชาวบ้านเฮา
ครับ หาเบาะแสซอยกันครับอย่าปิดบัง ครับคนที่ ทำความผิด ก็คือรับไปตามผิด
เบื้องต้นนะคะตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดก็มีการสนที่กำลังร่วมกับชุดสืบสวนสภ.ปทุมรัฐเร่งติดตามตัวคนก่อเหตุนะคะ
ปมเอาไว้น่าจะเป็นปัญหาส่วนตัวหรือมีปากเสียงกับคนที่เคยทะเลาะกันค่ะ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมีการสูบน้ำออกจากสระน้ำที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเพื่อค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมด้วยนะคะ